มาถึงข่าวทุกข์ของหมอชนน่านแล้ว
เรื่องเรือรั่วใครเป็นคนเปิดประเด็น

แต่ป๊าเสรีบอกว่าถ้าเกิดก็กำลังจะลงเรือ

เวลาเรือรั่วต้องช่วยกันอุดรูใช่ไหม
จริงต้องถามใครถ้างั้นต้องถามป๊าเสรีใช่ไหม ก็ใช่

อย่างล่าสุดคุณพิธาเขาก็ปราศรัยว่าเวลาเรือรั่วจะต้องช่วยกันอุดรูไม่ใช่ว่าถีบเพื่อนออกจากเรือค่ะ ก็เป็นแนวคิดของแต่ละท่านแต่ละคนไป เหมือนกับว่าเป็นการการสะท้อนว่า
นี่แหละครับคุณหมอชนนั่นศรีแก้วหัวหน้าพรรคหัวหน้าพรรคเพื่อไทย

คุณหมอชนน่านก็บอกว่าเป็นแนวคิดของแต่ละคนเป็นศิริภาพ
ซึ่งการชวนพักร่วมรัฐบาลเดิมมาเจรจา
ก็ได้คุยกันที่ที่ประชุมแปดพักร่วมแล้วนะครับ
ถ้าพักเพื่อไทยไม่ได้พูดคุยในเรื่องนี้คงไม่กล้าทำอันนี้
อันนี้ก็ต้องแฟร์ให้เพื่อไทยเขานะ
เพราะว่าเพื่อไทยเขาก็บอกแล้วว่า
จุดยืนของแปดพักร่วมเนี่ยเพื่อไทยจะไปคุยกับใครก็ได้โดยอิสระ
โดยอิสระอันนี้แปดพักเขาอนุมัติมาแล้วนะครับ
นักข่าวถามต่อบอกกังวลหรือเปล่านะครับ
เรื่องของกลุ่มคนที่สนับสนุนนะครับ
พรรคก้าวไกลสนับสนุนคุณพิธาเดี๋ยวทัวร์จะมาลงนะนะครับ
คุณไปชวนพักคั่วรัฐบาลเดิมมานะ
คุณหมอชนน่านตอบบอกว่าเราหนีข้อได้จริงไม่ได้หรอกนักข่าว
แล้วก็เราได้นำแนวทางนี้คุยกับ แปด พรรคร่วมแล้วนะครับ

ซึ่งวิธีการทำงานที่เปิดเผยตรงไปตรงมาอย่างนี้

ไปดูความเคลื่อนไหวในทวิตเตอร์บ้างดีกว่าคุณผู้ชมครับ
เขาเคยมาลงสอสอเพื่อไทยนะตอนปี
เนี่ยในการเลือกตั้งเนี่ยนะครับ
เป็นผู้สมัครสอสอบัญชีรายชื่อลำดับที่ห้าสิบของพักเพื่อไทยนะครับ

ถ้าก้าวไกลมีปัญญาทำให้สำเร็จแต่แรก
วันนี้เพื่อไทยไม่ซวยนะภาระชิป
ชิปอะไร อะไรอะอ๋อสุดสุดแค่นี้นะครับต่อมายัง
ทวิตข้อความอีกว่าพอโยนให้เพื่อไทยทำ
พ่อทิมก็ปั่นม็อบเลยนะครับ
ก็มีคนเข้ามาทั้งเห็นด้วยไม่เห็นด้วย
มาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก
ฝั่งนี้ก็มีฝั่งนี้ก็มี
ความเห็นประชาชนก็มีแล้วก็ถ้าจะดูย้อนหลัง